มีผู้ชายคนหนึ่งค่ะเดินตามท้องถนนแก้ผ้าล่อนจ้อนเลยนะคะ
แต่อารมณ์ดีมากเลยเดินไปร้องเพลงไปแบบนี้
คนที่เขาอยู่ข้างทางเขาเห็นหูเขาตกใจมากเลยนะคะ
โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาตรวจสอบหน่อย
ว่าผู้ชายคนนี้มาทำแบบนี้ทำไมเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านในเขตเทศบาลตำบลรัศดาอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
แจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือชายคนหนึ่ง

หลังจากพบว่าเดินเปลือยกายล่อนจ้อน
และร้องเพลงเดินไปตามถนนรัศดานุสร
เพราะเกรงว่าจะได้รับอันตรายจากอุบัติเหตุ
และเป็นการป้องกันภาพอุจจาตา
หลังจากที่ได้รับแจ้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายสวัสดิการเทศบาลตำบลรัศดา

พบชายคนดังกล่าวเดินแบบนี้
แบบที่คุณผู้ชมเห็นแต่เราขออนุญาตเบลอนะ

เจ้าหน้าที่เห็นแบบนั้นรีบเอาผ้าห่มไปห่มให้ค่ะ
ซึ่งตัวเขาเองนะ ร่วมมือเป็นอย่างดี
ในช่วงที่เจ้าหน้าที่เรียกตัวมาพูดคุยเขาก็ตอบโต้กับเจ้าหน้าที่ได้
เจ้าหน้าที่ก็เลยพยายามชวนคุยถึงที่มาที่ไป
รอยสักที่แขนขวารอยสักตามร่างกายไปสักมาจากที่ไหน
ทำไมถึงสักลายนี้ก็พูดคุยกันไป
แล้วก็สอบถามข้อมูลส่วนตัวเบื้องต้น
หลังจากนั้นชวนรับประทานอาหารค่ะ
แล้วตำรวจก็ประสานเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ภูเก็ต
นำตัวชายนิรนามคนนี้ส่งรักษาที่โรงพยาบาลวัชิระภูเก็ตนะคะ
ซึ่งจากการพูดคุยเบื้องต้นตำรวจและเจ้าหน้าที่ต่าง
เขาประเมินว่าน่าจะมีอาการทางจิตนะคะ
และหลังจากนี้จะเตรียมติดต่อญาติมารับตัวกลับไปดูแลต่อไปค่ะ